อะจากเรื่องของตัวเลขจากข่าวแปลกเรื่องของสุนัขตรงนี้แล้วนะครับ
มาดูเรื่องของลูกควายประหลาดกันบ้าง
ลูกควายประหลาดที่นี่มีสองหัวในตัวเดียวนะครับ
อุบลราชธานีนะฮะบ้านของสอสองของผมนะฮะ
พากันไปถ่ายรูปเลยนะครับในความแปลกประหลาดตรงนี้
แล้วก็แน่นอนนำไปตีเป็นเลขมงคล สองหนึ่ง หรือเปล่าอย่างที่ผมบอก

เหมือนเมื่อกี้เลยสองตัวนอนอยู่ข้างบนหนึ่งตัวนอนอยู่ข้างล่าง
ตีไปได้นะสืบสกุลเนี่ยนะ
ไปดูบรรยากาศกันนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขารุมร้อม
แต่ว่าไม่ได้รุมล้อมลูกควายประหลาดนะ รุมล้อมรถคันนี้นะครับ ค่ะ
รถกระบะสีขาวทะเบียนบใบไม้สบฤษีสอง
อุบลราชธานีที่จอดอยู่บริเวณด้านหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เพื่อไปขอถ่ายรูปลูกควายเพศผู้สีน้ำตาลออกดำ
มีสองหัวในตัวเดียวสองหนึ่งนะฮะ
วัยวะส่วนอื่นปกติก็เหมือนควายทั่วไป
โดยเจ้าของนะครับคุณอาขุนพลต้นแก้วอายุห้าสิบปี
อายุท่านอายุเจ้าของต้องเอาไปตีอีกไหมไม่ต้องนะ

โดยเป็นเจ้าของซากควายเปิดเผยว่าลูกควายสองหัว
ได้มาจากนายพันธุ์ชมพูประเภทนะครับ
หลังจากแม่ควายตั้งท้องแรกมีกำหนดตกลูกเดือนหน้า
แต่ว่าแม่ควายมีน้ำหนักและท้องใหญ่มากนะครับ
จนเกิดอุบัติเหตุล้มหงายท้อง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็พยายามช่วยแม่ควายทุกวิถีทางแต่ไม่ทัน
เสียใจนะแม่ควายก็สิ้นใจตายในที่สุดนะครับ
จากนั้นเจ้าของได้ขายซากแม่ควายให้พ่อค้าในราคาถูก
ชำแหละเนื้อออกก็ต้องประหลาดใจ
เพราะว่าพบซากลูกควายสองหัวในตัวเดียวอยู่ในท้องอีก
ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างเดินทางไปกราบไหว้ขอตัวเลข
เหมือนแม่ควายตายท้องกลม
ลูกควายที่อยู่ในท้องมีสองหัว ในหนึ่งตัว นั่นไง
ความประหลาดความเชื่อมาสองด้านแล้วนะนะครับ
โดยคุณอาขุนพลได้ขอซื้อซากลูกควายที่ตัวใหญ่แล้วเหมือนกันนะ
ราคา ห้าร้อย บาทตั้งใจจะนำไปสตาฟเก็บเปลี่ยนไว้
แต่ก็ต้องใช้เงินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในขั้นตอนการสตาฟนะครับ
เปลี่ยนใจสั่งตัดตู้กระจกเพื่อเตรียมนำไปดองไว้
ให้ช่วยดำเนินการด้วยนะครับ
ต่อมามีพระรูปหนึ่งจากจังหวัดสุรินติดต่อขอซื้อ
ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อนำไปให้ญาติโยมที่อำเภอสังขะได้ชม
ตัดสินใจขายต่อแต่ระหว่างนัดส่งมอบ
นี่ช่วงนัดส่งมอบนัดส่งมอบขนรถกระบะมาแบบนี้
ชาวบ้านเห็นขอดูก่อน ดูหน่อย

จริงนะหน้าใบหน้าหัวเขาแทบจะสมบูรณ์เลยนะ เออนะครับแทบจะสมบูรณ์เลยแต่ ใช่ค่ะ
ตัวเขาก็แทบจะสมบูรณ์เหมือนกันนะ
แต่บางอวัยวะเขาอาจจะใช้ร่วมกันทำให้ทำงานหนักเกินไป
เขาก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ
มาแม่ควายตายท้องกลมด้วยนะครับ